ก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วก็คงจะบอกที่มาที่ไปว่าความคืบหน้าล่าสุด
ถึงณตรงนี้ที่เราสองคนจัดรายการด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ฉะนั้นคำถามจากเพื่อนทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยสำคัญมากนะครับ
ก็อาจจะเปิดสลับสองช่องหน่อยนะครับดูการเมืองไปช่องนึงนะครับ
การโหวตเลือกนายกแล้วก็มาดูเราด้วย ของฟุตบอลไทยเนี่ยก็ต้องการอนาคตที่สดใสเหมือนกัน ใช่
ภายในเวลาไม่เกินสัปดาห์นี้เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องเข้าเรื่องของกระบวนการในการเทสสัญญาณถ่ายทอดสดแล้ว
อืม มันจะแข่งไอ้ไทยลีกเกมแรก สิบเอ็ด เพราะไม่งั้นมันจะไม่ทัน
ใช่ไหม อ่า เป็นแชมป์ ชนแชมป์ ครับแต่เราต้องเอาห้าสิงหาเป็นตัวตั้ง ก่อนไงเพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเซตเสร็จตรง นั้น
ถูกไหมถึงแม้ว่าจะมีเตะเพียงแค่คู่เดียวก็ตามแต่การเทสสัญญาระบบทุกอย่างทั้งส่งไปที่ต่างประเทศด้วย
เพราะอย่าลืมนะวีลีกก็ยังซื้อสัญญาณไทยลีกอีกหนึ่งฤดูการ
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเซ็ตระบบไว้ให้เสร็จ ภายในเวลาที่ไม่เกินสัปดาห์หน้าแล้ว ครับ อืม
ซึ่งไดกินก็เป็น พี พี ที วี นะที่ถ่ายทอดสด ใช่
เป็นช่องทางฟรีทีวี แต่ โอ ที ที อะเขายังไม่ได้มีการบอกมา อ่า
ใช่ไหม ตรงเนี้ยเมื่อวานก็มีนักข่าวถามแล้วว่าเฮ้ยอืม
โอ ที ที จะมีถ่ายทอดด้วยไหมจะทันไหมหรือว่าจะยกไปเป็น ครับ
คอมเมนต์โอ้โหคอมเมนต์มีคนดูสามสิบหกคนนี้คุณไม่คิดจะกดอะไรมาให้เราบ้างเหรอฮะ
คอมเมนต์มากันหน่อย อยากจะ ถามเรื่อง อะไรจากต่อ จากเมื่อ วานที่ เออเอากดหน่อยเออกด
กด หัวใจหรือกด กด เครื่องหมายห่วงโยงห่วงใยอะไรก็ได้ครับมาหน่อยสิเออเราจะได้รู้เนื้อหาว่า มีการไปทำข่าวกัน นะครับอ่าอะ
คุณผู้ชมเนี่ยติดตามข่าวสารเรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยกันขนาดไหน นะครับ อะคือ เมื่อวานก็มีการประชุมไม่เจที่
พักรอบหนึ่งและประชุมกันต่อจากตัวแทนสโมสรอีกอาจจะไม่ครบ สิบหก ทีมหรอก
แต่ก็ประมาณสักอะสักแปดทีมอย่างเงี้ยเขาก็ประชุมกันต่อช่วงบ่าย อันนั้นเขาเป็นคณะ
ยังเข้าไปถ่ายได้อยู่เพราะกำลังรอคนที่
ครับ ตรง นี้เนี่ย เจ้าภาพก็คือคุณเนวินนั่นแหละเพราะโรงแรมพูแมนเนี่ยก็ คือคุณเนวินเขาก็ เ ป็นเจ้า เน วินใช่ ใช่ ใช่
พวกค่าโรงอาหารอะไรเพราะว่าที่ ผ่าน มาเนี่ย ใช่ที่ผ่านมาไปที่เอ่ เขา มีทำตอนเที่ยงด้วย
บริษัท ไทยลีก สมาคมเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกในการประชุมแบบสมาคม อืม
ให้มันดูเป็นกันเองหน่อยก็เลยกลายว่าให้เดี๋ยวมาที่นี่ละกัน
แล้วทางบุรีรำก็เป็นเจ้าภาพให้ อ่าทุกทีมก็
มาคุยกันเพราะมันจะคุยยาวขึ้นอย่างที่ปั๊บบอกไง
เนื้อหาในการประชุมเนี่ยหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ไม่ได้ฟังแล้ว
ใช่เขาก็ ออกมาคือให้ไปเก็บผ้าประมาณสักสิบนาทีพี่เจนะครับ
แล้วออกมาปุ๊บเขาก็คุยกันยาวเลยประมาณสองชั่วโมง
แล้วก็เหมือนกับโอเคละมีการมีการแต่งตั้งกันมา
ครับ เป็นคุณธัญญาวงศ์นาคนะ ออกมาให้สัมภาษณ์ล่ะพี่เจ
เพราะเขาเป็นโฆษกไทยลีกคนใหม่
ใช่ ก็คณะทำงานเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเบื้องต้นตอนนี้แปดสโมสร
แต่ว่าเดี๋ยวเขากำลังคุยกันว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนี่ย
เขาอาจจะให้เพิ่มอีกทีมหนึ่งเพราะว่าประเด็นมันคือ
ถ้าเวลามีการโหวตเนี่ยเขาต้องมาคิดกันในกระบวนการต่อไป
ว่าอาจจะมีการโหวตเรื่องการตั้งกองทุน ให้ทีมเล็กกู้ยืม
เวลาอาจจะขาดทุนหรือว่าอยู่ในภาวะที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาใหม่
เพียงพอที่จะเตรียมทีมอ่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็ต้องเข้าวาระ
มติของคณะทำงานซึ่งคณะทำงานเนี่ยมันเหลือแค่ครึ่งเดียว
ซึ่งมันมันมีใครบ้างไม่เจตรงเนี้ย เพราะว่าเมื่อวานเห็นเห็นว่าบางทีม
อย่างสมมติลำพูนเขาเหมือนเขาไม่ได้อยู่อยู่ไหม ใช่
ก็คือสรุปแปดทีมเบื้องต้นที่เข้าไปก็คือ
สองสองทีมแกนนำมีท่าเรือกับบีจีบุรีรัมย์ไม่อยู่ในคณะทำงานนี้
ทีมที่สี่มีราชบุรีทีมที่ห้ามีเชียงราย
ทีมที่หกมีชนบุรี ทีมที่เจ็ดมีโปรลิสเทโร
และทีมที่แปดคือสุโขทัย ไม่มีแบงคอก ใช่
แบงคอกไม่อยู่ในคณะทำงานตรงนี้นะครับ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยถ้าอย่างที่ปั๊บบอกทำไมบุรีรำไม่เข้าไปอยู่
หรือว่าทำไมยังขาดทีมอย่างแบงคอกด้วยก็คือเขาก็มองว่าคนที่เข้าไปเนี่ย
มีศักยภาพที่แตกต่างกันอย่างเช่นโคศกของคณะทำงาน
ก็เลยต้องเป็นคุณแมนธัญวงหน้าเพราะว่าอ่า

เคยเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นผู้สื่อข่าวอะไรอย่างนี้นะครับ
ก่อนทำสโมสรฟุตบอลคือเขาก็สามารถที่จะให้ข้อมูลได้
นะครับอ่าส่วนข้างหลังวันนี้อยู่ในสภานะ
คุณแชมป์กรวี เมื่อวาน มา โอ้โห อ่า พัก มา เมื่อวานมาในฐานะรักษาการ
รักษาการมาห้าหกปีแล้วนะคุณแชมป์เพื่อนรักนะครับ
ก็อยากจะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันก็ถึงวาระนะ
ผมบอกตามตรงว่าสื่อมวลชนก็พูดถึงเหมือนกัน
คือผมส่วนตัวผมไม่ได้มีอะไรกับคุณแชมป์หมดแล้ว
ผมก็วิภาควิจารณ์ตามหน้าที่ของสื่อมวลชน
แต่ก็บอกเลยว่าเหนื่อยถ้าคุณแชมป์ต้องวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้เนี่ย
คือมันทำงานให้บริษัทไทยลีกไม่เต็มที่
ผมบอกเลยนะครับแล้วก็ต้องไปศึกษาข้อดีข้อเสียด้วยว่า
มันมันผิดระเบียบของสสหรือเปล่า

ฉะนั้นมันก็ต้องดูว่าถ้าคุณจะใช้หลักการเพียงเท่านี้

แต่ตอนนี้มันต้องดูว่าคุณมาทำงานเพื่อใคร
เพื่อสโมสรหรือทำงานเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง

แล้วผมคิดว่ามันอาจจะต้องถึงเวลา

ซึ่งก็ทำให้คุณแชมป์ตัดสินใจในตรงนี้
ซึ่งว่าเขาควรจะรู้ตัวแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย

อีกสักปีโอเคจะสมมติปีต่อปี
เราคุยตั้งแต่กลางฤดูกาลเนี้ยของฤดูกาลหน้าไปเลยไหมเรื่องของการถ่ายทอดสด
คือผมว่าเขาก็คงทำนะคือถ้าเกิดเราพูดอย่างนี้ก็เหมือนกับว่า
เดี๋ยวจะไปโจมตีไม่ได้ให้ความเป็นธรรมในการทำงาน
ผมก็ทราบว่าเขาก็คงคุยมาแต่เพียงแค่ว่า

ไม่ใช่ปล่อยให้ปัญหามันยืดเยื้อมาจนมันกลายว่า
ฟุตบอลจะเตะแล้วประมาณสองสามเดือน

จะเตะอีกประมาณสองสามสัปดาห์แล้วนะครับ
กลายเป็นว่ายังหาทางออกไม่ได้
สัญญาณดีขึ้นก็จริงครับในเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบในการทำธุรกิจ
แต่เราควบคุมสถานการณ์นี้ไม่ได้เลย

นี่ไง วันนี้เราจะคุยกันให้คนดู เข้าใจว่า ว่ามันจะเป็น ยังไงตรงเนี้ย อันเนี้ยอยาก รู้อยาก รู้มาก
เพราะว่าโอเคแหละเขาบอกว่าจ่ายฤดูกาลหนึ่งห้าร้อยบาทใช่ไหม

ราย เดือน ห้าสิบเก้า บาท นี่ที่พี่ ใช่ อ่า
อันนี้คือที่เขาเคาะมาในที่ประชุมนะครับ
คือตอนแรกเนี่ยสิบหกทีมหาทางออกร่วมกันก่อน
ซึ่งประเด็นแรกที่เขาได้พูดเลยในห้องประชุม
เขาก็บอกก่อนเลยว่าข่าวที่มีมา
หรือว่าถ้าฟังกันง่ายคือที่ถ่ายทอดออนไลน์
ดูทางโทรศัพท์ดูทางแอปพลิเคชันเนี่ย

ว่าตัวเลขหกร้อยล้านแปดร้อยล้านเนี่ย

ตอนแรกมันคือสตาร์ทที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน
แล้วมันก็อัพขึ้นมาเป็นสองร้อยยี่สิบล้าน
แต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่บริษัทไทยลีก
หรือแม้แต่แพลนบีมีเดียที่ไปช่วยในการเจรจาเนี่ย

ไม่ว่าจะจบราคาที่เท่าไหร่ก็ตามเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เอามาคุยบนโต๊ะ

เนี่ยแล้วมันไม่ได้คุยอย่างเป็นทางการผ่านเอกสารเนี่ย

เขาก็เลยแจ้งว่างั้นให้ลืมไปซะ
แล้วให้มาคุยกันใหม่ว่าจะหาทางออกยังไง

มันมันเป็นศูนย์แล้วเพราะไม่มีใครซื้อ

ก็ทำเหมือนเดิมนี่แหละผลิตสัญญาณ

ในการช่วยจัดการมีเสียงคนพุ่งคนภาค

ทั้ง สองร้อยสี่สิบ นัดเนี่ย

จัดการแข่งขันได้สบายเลยเอาไอ้ตรงนี้แหละ

ก็เข้าไปคุยกับคนที่เขาไม่ได้ซื้อซะ

จบไม่จบยังไงไม่ว่ากัน

ในประเทศไทยอะมันเหลือแค่สองเจ้านี้แหละ เอ เอส กับ

ซึ่งมันก็ไม่ใช่กลุ่มที่เขาจะมาจัดฟุตบอลไทย

พวกอย่างสาวชอบดูซีรีส์อะไรนะ

มีวิวอะไรใช่ไหม มีหลายอัน ใช่ใช่

จะเอากีฬาไปถ่ายทอดได้เนี่ย

หรือจะเป็นเจ้าใหม่ทำซึ่งเขามีการพูดกันด้วยว่า
ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะไปทำ

บอกเพราะว่าถ้ามันเป็นประเด็น

ดิสเครดิตเขานะครับแต่ว่าตอนนั้นก็มีการ

สโมสรก็มองว่ามันจะเสี่ยงไปหรือเปล่า

สองเจ้านี้จริงเพราะว่าผมก็เห็นในคอมเมนต์บ่อย

คือมันมีปัญหาแตกต่างกันต่างกรรมต่างวาระ

สัญญาณ Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นว่า

ฉะนั้นเจ้าที่จะมาทำใหม่ในเวลาตรงนี้เนี่ยมันยาก
นี่แหละคือสองแพลตฟอร์มที่

จะเอาสัญญาณถ่ายทอดสดไปเจรจา

ในห้องประชุมเมื่อวาน โดยเฉพาะของ
ยกหูหาเองเลย หาผู้บริหารระดับสูงเนี่ย โอ้โห

อันนี้ผมถามมาข้างในมา สรุปแล้ว

เอาไปถ่ายทอดฟรี นะครับ อืม
แล้วแบ่งผลประโยชน์กัน

สัดส่วนในที่ประชุมบอกว่าเริ่มต้นที่ แปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบ
เพราะตอนแรกเนี่ยเขาสตาร์ทวันที่เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า อ่าที่คุยกันในห้องเขาบอกว่าสักเอาสัก

เพราะตอนนี้ภาพที่เราเห็นถ่ายทอดเนี่ย
ทางเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าเก่าอะ
แล้วต้องจ่ายทุกอย่างเยอะแยะหมดเลย
แต่ตอนนี้คุณไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียวนะ

ร่วมกับ สิบหก สโมสร
ได้กำไรมาเท่าไหร่ก็แบ่งกัน คือต้นทุนอาจจะมีเรื่องของ
พวกเนี้ยถามว่าเขามีอยู่แล้วไหมเขามีอยู่แล้ว อ่าฉะนั้นเนี่ย มีอยู่แล้ว
พวกสิบหกทีมก็เลยมองว่าถ้าเขามีอยู่แล้วเขาแข็งแกร่งเนี่ย
จะไปกระตุ้นเรื่องอะไรหนึ่งเรื่องการช่วยบล็อกสัญญาณ อ่า อ่าที่ อืมอ๋อนี่ สำคัญ
เวลาจะมีคนลักลอบเอาสัญญาณไปฉายในบ้านเรามีปัญหาเรื่องนี้มาก เว็บไซต์เนี่ย
เออเอาไปเอาไปดูดสัญญาในปุ๊บแล้วก็ไปใส่ค่าเว็บพนันอะไรผิด
กฎหมายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะช่วยเป็นค่าดำเนินการในการช่วยบล็อกสัญญาณ
หน่อยทั้งบล็อกสัญญาณที่ในต่างประเทศดูไม่ได้ในไทยเอง
ก็ต้องระวังเพราะเดี๋ยวนี้พอถ้าเราไม่บล็อกสัญญาณเนี่ย
เขาก็จะไปยิงเข้าลิงก์ต่างประเทศแล้วก็ยิงกลับเข้ามาใน
บ้านเรา อันเนี้ยคือเคยไปที่ต่างประเทศพี่เจแล้ว ก็ไปดูแบบเรียกว่าช่อง อืม
ทางธรรมชาติอะที่ ต่างประเทศ คนต่างชาติเขางงเลย เฮ้ย อืม
ได้เขามามุงเลยแล้วมาถามคุณทำได้ไงครับผมบอกว่านี่ Thailand only ครับ
มันคือปัญหาของบ้านเราทำให้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ย ใช่
มูลค่ามันลดลงอัน นี้ก็คือหนึ่งส่วนซึ่งพฤติกรรมของคน ใช่ครับ
ดูก็เป็นส่วนในการที่เราจะต้องปรับไปพร้อมกันกับโมเดล
นี้นะไม่งั้นก็ไม่รอดฉะนั้นกลับมาที่จุดนี้ครับเขาก็เลยมอง
กันว่าเฮ้ยในเมื่อลิขสิทธิ์มันไปให้ฟรีแล้วเนี่ยผลประโยชน์มัน
ควรจะต้องแบ่งกันแล้วลงตัวกลับเข้าสู่สโมสรสโมสรจะได้
ก็บรรดาทีมกลางกับทีมท้ายตารางเนี่ยจะได้มีเม็ดเงินกลับมาแบบ
สม่ำเสมอครับปั๊บแล้วก็มีเวลาที่จะได้เตรียมทีมสู้
กับทีมใหญ่อย่างปีนี้ปัญหาสำคัญที่เขาคุยกับสิบหกทีมคืออะไรไหม
ตราดเพิ่งซ้อมหนึ่งกรกฎาคมเพราะว่าเพิ่งจะหาเม็ดเงินได้แล้วก็ไม่รู้หาได้กี่บาท
แล้วทีมเล็กน้องใหม่ขึ้นมาเนี่ยเม็ดเงินเขาน้อยกว่าทีมใหญ่อยู่แล้ว
สิ่งหนึ่งที่ทีมใหญ่บอกก็แฟร์เหมือนกัน แล้วเขาบอกว่าอย่างแรกเลยฟุตบอลเงินทุนมันไม่มีทางเท่ากันหรอก
มันก็เหมือนกับประเทศไทยมีคนรวยคนจนอย่างนี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเฮ้ยมันต้องสู้แบบสมศักดิ์ศรี
มันต้องเก็บตัวได้เท่ากัน หมายความว่าอย่างน้อยคุณ pre-season มาสองเดือนเท่ากันทุกทีมเนี่ย อืม
ออกสตาร์ทนัดแรกถ้าร่างกายคุณลงตัวทั้งหมดฟุตบอลมันก็มัน
ฉะนั้น สี่ห้า เกมแรกของฤดูการเนี้ยมันจะเหมือนฤดูการก่อนติดฝนอีกหนึ่ง
ฟุตบอลไม่สนุกแหละ อันนี้ผมพูดตามตรงนะครับฉะนั้นคนดูก็ต้องพยายามช่วยเหลือฟุตบอลไทยตรงนี้
อาการบาดเจ็บของนักกีฬามีแน่เพราะบางทีมยังปรีซีซั่นไม่ครบตามเวลา
อุ่นเครื่องก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าคุณอุ่นเครื่องอุ่นแต่ในบ้าน
จะเชิญทีมเข้ามาค่าใช้จ่ายฝั่งนู้นเขาออกอ่าบางทีมเขาบอกว่าเอ้ยถ้าผมออก
ผมก็อยากอุ่นกับทีมที่ผมได้ประโยชน์มากกว่าผมจะไปอุ่นกับทีมเล็กทำไม
มันก็หาโปรแกรมอุ่นเครื่องยาก อันนี้ก็เป็นเรื่องปัญหาการเตรียมทีมที่ อืม
ใน สิบหก ทีมเขาก็พยายาม ช่วยกันให้ทีมเล็กเนี่ยมันมีความพร้อมอะ ในการแข่งขันในสนามก่อน ครับครับ
เรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ค่อยว่ากันเพราะมูลค่าทีมมันไม่เท่ากัน
กลับมาที่เรื่องของ ส่วนแบ่งตรงนี้มันก็เลยจบที่ว่า ถ้าดันได้นะครับเป็นเก้า
หมายความว่าสโมสรได้ส่วนแบ่งจากรายได้ที่แฟนฟุตบอลเนี่ย

จ่ายค่าลิขสิทธิ์ดู ฟุตบอลเนี่ยนะครับก็จะให้สโมสร เก้าห้าสิบเก้าบาท
อีกสิบเป็นค่าดำเนินการของเจ้าของแพลตฟอร์ม
มันจะกลายว่าช่องทางในการดูมันก็มากขึ้น
มันจะกลายว่าคุณจะได้ดูซ้ำเลยทั้งทั้งสองช่องทาง
คุณดูไปตรงไหนคุณ ก็เจอ ฟุตบอลไทย เปิดได้สองจออะ
ถูกต้อง ซึ่ง รายละเอียดตรง นี้ก็ต้องมาดูว่าโปรโมชั่นของใครดีกว่า ที่จะเอาไปทำ เปิดได้สองจอ สาม จอ ใช่
เช่นคุณจะเอาไอ้ตัวนี้ แพ็คเกจนี้
ไปแถมกับเสื้อฟุตบอลของสโมสรไหม
ซื้อเสื้อตัวนี้แถมแพ็กเกจดูบอลหนึ่งเดือน หรือว่าทางฝั่งของ True เองเขามีโปรโมชั่นโทรศัพท์เยอะมีโปรโมชั่นอ่าเอ่ออะไรนะอืม
เราเตอร์ Wi-Fi ที่บ้านใช่ไหมสัญญาณอินเทอร์เน็ตเอา ไปเติมมี True Vision เขาก็ไปแถมพวกนี้ได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญ อะมีข้อความ อืมอืม ครับ
ก็คงจะถามที่ แมนธัญ ญาวงศ์นาค ในฐานะ โฆษก เมื่อวานถาม ถามพี่ แมน

ว่าคนไทยจะมาซื้อจะมาจ่ายเงินดูบอลไทย

พี่แมนบอกว่าพี่แมนไม่ตอบเลยว่ามั่นใจเปล่า
เขาบอกแค่ว่าก็ทำได้แค่เชิญชวนให้คนมา ซื้อ อืม

คือเราไม่รู้จะฝากขายเนี่ยเราขายได้ตอนไหน

เพราะโมเดลสากลที่เราเคย ทำได้ คือ เขา ซื้อ
เขาเนี่ยก็เอาไปหาผลกำไร
ซึ่งเขาทำกำไรได้ไงดังนั้นกลับมาให้จุดเริ่มต้นตรงนี้
เดี๋ยวมันจะกลับไปจุดเดิมเชื่อเถอะ
ใครก็อยากที่จะได้เงินแบบการันตีโดยที่ไม่ต้องมานั่งหาเองนี้หรอก

แค่โปรโมทแฟนบอลในสโมสรให้เข้าไปดูในสนามเนี่ยมันก็ยากแล้วนะครับ
อันนี้ต้องมาทำถึงสองด้านแต่มันต้องไปแล้วปั๊บมันไม่มีทางเลือกไง
จะเริ่มแข่งแล้วเนี่ย สิบเอ็ดเนี้ยเออแล้วตอนนี้มันไม่มีคนซื้อแล้วด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์

แล้วเขาไปหาเงินเองอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ซึ่งตัวเลขที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ยตามภาพที่ขึ้นคือ

ตอนแรกเขาก็คุยกันสองราคาว่าสี่สิบเก้าดีไหมนะครับ
ล้านคนสมัครอะ ล้านคนสมัคร อันนี้นับเฉพาะแค่ อ่า ดูฟุตบอลใช่ไหม?
ขาดทุนเยอะ ล้าน นี่นี่คือสิ่งที่ คนดูต้องเข้าใจว่า ทำไมไม่มีคนซื้อลิขสิทธิ์เลย
ก็คุณลองดูแค่นี้อันนี้คือง่ายแล้วยังมีค่าดำเนินการอื่นที่เขาไม่ได้คิดนะ
มีรายการเบื้องหลังก่อนเกมหลังเกมอีกนั่นก็เป็นต้นทุน
แล้วถามว่าจุดนี้เขาซื้อไปเนี่ยเขาอาจจะเอาไปทำการตลาดในเรื่องของการเพิ่มยอดของซิมเขา
เอาแพ็คเกจนี้ไปแถมทำซิมแจกช่วงนึงจำได้ไหม อันนั้นน่ะมันเป็นการตลาดของเขาที่เขาพยายามทำใช่ใช่ใช่
แต่จุดสำคัญที่สุดก็คือว่า พวกนั้น พอทำเสร็จปุ๊บจบฤดูกาล
บางทีบางคนเขาก็ยกเลิกสมัครซิมอะไรไปคือมันมีวิธีการหลายอย่างที่เขาจะพยายามไปหาเงินให้คุ้มทุนที่สุดแหละ
แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงแบบจุดที่คนต้องได้เลยอะซื้อลิขสิทธิ์บอลก็ควรได้เงินจากคนสมัครเพื่อดูบอล
แต่มันได้เนี่ยคุณคิดดู สี่สิบเก้า ล้านกับ สี่ร้อย ที่จ่ายไปเนี่ย มันเกิน หนึ่งเท่ามานิด เดียวเอง ไม่คุ้ม เกิน
แต่เอาจริงเนี่ยมันก็มีข่าวมาอยู่แล้วนะครับว่าเออมันมีการเจรจาที่จะเพิ่มตัวเลขให้แต่ว่ามันไปกันไม่ได้ด้วยเรื่องอะไรก็ว่ากันนะครับตรงนั้นก็ปล่อยผ่าน
แต่ว่าสำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเราคุยกันเมื่อกี้ห้าสิบเก้าเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่ต้องรณรงค์โปรโมทเยอะ
แต่สำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้หรือว่าพวกเราเองเนี่ย ที่สามารถที่จะพอ ซื้อ ได้เพราะว่าเราต้องอยู่กับวงการนี้ช่วยวงการเนี่ยก็คือฤดูกาลหนึ่งห้าร้อยบาท อืมซื้อ ได้
แต่นี่จะเป็นสิบล้านที่การันตีแต่สองหมื่นคนก็ไม่ง่ายไง

เพราะว่าสโมสรถามว่ากังวลไหม
ผมว่าเขากังวลแต่มันเป็นหน้าที่ที่

มันก็ฟ้องออกมาเรียงเป็นสิบหกทีมเลย

คือในสนามมันหลักหมื่นแต่ว่าปีหนึ่งรวมกัน

สมมุติได้สักประมาณล้านกว่าในสนาม
ก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยล้านกว่าเนี่ยมันซ้ำกี่คน
เข้าใจไหมบางคนดูเกมแรกเกมสองอะไรก็ว่า

เอาเป็นว่าเขาเลยตั้งไว้ว่า

มีเขาพูดในที่ประชุมก่อนที่จะเป็นคณะทำงานประชุมช่วงบ่าย
เขาบอกว่าถ้าให้ขั้นต่ำ
สองหมื่นคนสมัครเนี่ยสามทีมซื้อเลย
แล้วเดี๋ยวเขาซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาสิทธิ์นี้
ไปดำเนินการเช่นภาพถ่ายทอดสดเนี่ย
แล้วก็หาเงินเหมือนกัน

แต่เขาจ่ายเข้ากองกลางไปเลยสามทีมนี้

จ่ายของตัวเองเนี่ยมันสิบล้านนะปั๊บ

คือเมื่อ วาน นักข่าวถามแหละ เขาจ่ายแค่ตัวเอง
จะไปเฉลี่ยบนโต๊ะให้ สิบหก ทีมเท่ากันหรือเปล่า
บางคนมองเฮ้ยแล้วมันจะมันจะไหวหรอกับทีมใหญ่อ่า

เมื่อวานถึงคุณฟุ๊กธนวัฒน์ของราชบุรีถึงโพสต์

คือสามทีมแรกเขาซื้อก็คุณก็ลองดูคนละสิบล้าน

มันจะเป็นที่มาว่าเล็กแรกก็จะได้คนละสามล้านไง

อันนี้เป็นตัวเลขที่แบบเขาประเมินขั้นต่ำแบบ
เป้าเท่านี้นะเลขสองคุณต้องหายเจ็ดล้านลงลงทีมเพื่ออะไรให้มันได้เป้าตามเดิมสิบล้านเพราะดูการที่ผ่านมาเป้าสิบล้านมันได้ไม่ถึงไง เพราะต้องจ่ายเพิ่มอีกใช่ปะ ไม่ถึง
แต่ถ้าเกิดคุณจะดันไปให้ถึง สิบห้า ล้านหรือว่า ยี่สิบล้าน โอ้โหผม ว่ายาก
มันจะยากในระดูการนี้แต่ว่าที่สำคัญมันก็กลับไปที่แฟนฟุตบอลไง
ตอนนี้มันกลายเป็นว่าวัดใจแฟนฟุตบอลแล้วว่า
เฮ้ยไม่มีการถ่ายทอดเลยไม่มีใครมาซื้อเลย
วันนี้คุณต้องช่วยอย่างแท้จริงแล้ว ก็มาเลยแคมเปญ Save ไทยลีก เมื่อวานแต่ ว่าเออแต่ว่าเดี๋ยวศุกร์นี้เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนนะ เพราะว่าฟังแล้วมันเอาจริงนะ มัน หดหู่นะผมผมฟังแล้ว อ้าวเปลี่ยนเหรอหดหู่ อะ
รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็อาจจะดูแบบแย่แย่ไปสำหรับสำหรับภาพภาพที่มองเข้าไปนะเอาเป็นว่าเปลี่ยนเป็นวิธีการอื่น

คือเมื่อวานมีคุยกับบางสโมสรเหมือนกันหลังจากประชุมออกมา
เขาบอกว่ารู้สึกมันทำไมมันดูย่ำแย่ขนาดนี้
มันดูมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ภาพลักษณ์ของฟุตบอลไทย

อ๋อไม่มา เหรอ เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้น ไม่ใช่คนที่นั่งข้างหลังนะ
มันจะมีคนนั่งหลังฝั่งฝั่ง ฝั่งคุณเนวินใช่ ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ถามแล้ว อ่าใช่ใช่ ใช่อ่า
เพื่อจะได้เข้าไปตรงแล้วเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ได้

เตรียมในเรื่องของการโปรโมท marketing ไว้รอตั้งแต่ตั้งแต่มีข่าวก่อนหน้าว่าเขาจะสนับสนุนแล้ว
จะจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้แล้วแต่พอมันจบกันไม่ลงในวิธีนี้เนี่ย
ผมว่าถ้าได้บอลไทยไปถ่ายฟรีเนี่ยใครก็เอานะ
อย่างสมมุติพูดตามตัวอย่างของเราเนี่ยถ้าของเราเราเราพร้อมเนี่ย
แต่ถ้าเราอาจจะไม่ได้เหมาะตรงนั้นเพราะเราไม่ได้มีเครือข่ายที่รออยู่แล้ว
ก็ต้องทำเป็นฟรีทีวีไหมถ้าอย่างเงี้ย ใช่แพลตฟอร์มฟรีทีวีก็เป็นหนึ่งเรื่องที่จะคุยกัน
ให้ได้ทั้งสองเจ้านะครับมันมันจะได้ช่วยเพิ่มมูลค่า
ค่าเช่าเวลาของช่องไหนที่พอจะลดรายจ่ายได้
เพราะว่าตอนนี้ คือช่องอื่นเขาไม่ได้ซื้ออยู่แล้วคุณต้องไปเช่าเวลาเขา
ซึ่งตอนเนี้ยมีช่องไหนไหมพี่เจที่ว่าเสนออยากจะถ่ายทอดสดตรงนี้อะ
ก็ถ้าเป็นตามเดิมเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วคือช่องห้า อ่า

แล้วหาช่องอื่นเพิ่มเพราะว่าโปรแกรมมันจะเตะสี่วันแล้ว
มันจะเปลี่ยนไปเตะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วนะครับ
เพื่อกระจายกันแล้วจัดโปรแกรมเนี่ย ฟรีทีวีก็ดูสนใจมากขึ้น
เพราะเขาจัดโปรแกรมใหม่เขาเอายอดวิวของทีมที่เจอกัน
อย่างสัปดาห์แรกที่เขาประกบคู่มาเห็นใช่ไหม อืมเห็น
เขาจะเอาสมมุติเทโรเจอกับบีจีเอายอดวิวของเทโร
ฤดูการที่แล้วกับยอดวิวของ บี จี ฤดูการที่แล้วมารวมกัน
แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ดูอีกเจ็ดคู่ ยอดวิวใครเยอะกว่าก็จะถูกลงในวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์
อืม แล้วบิ๊กแมชจะต้องไม่ชนกัน ในวันในวันในวันเดียวกัน ใช่
เพราะที่ผ่านมามันเคยมีโปรแกรมเช่น วันเสาร์ทีมหัวตารางเจอกันหมดเลย แล้ววันอาทิตย์ทีมกลาง ตารางทีมท้ายตารางเจอกันเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ หลงเหลง เลย อ่า
มันก็จะทำให้ความน่าสนใจของไทยลีกเนี่ยมันแย่งกันเอง ถ่ายชนกันสองช่อง คนก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เอาเป็นว่าเรตติ้งมันก็ไม่มา ก็เลยกลายว่าขยายเป็นสี่วัน ครับ อืม อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็จะกระจายช่องในการถ่ายทอดมากขึ้น
อาจจะเป็นสองช่องที่เหมือนเดิมแล้วถ่าย คนละสองวันก็ได้

ก็มีคุยกับทางช่องเจ็ดแล้วเหมือนกัน
เพราะช่องเจ็ดเนี่ยถ้าเขาลงเนี่ยสมมุติว่าผมเดาว่าเล่นเนี่ย

เสร็จปุ๊บต่อ ONE ลุมพินี เออ กีฬายาวๆไปเลย
ก็ต้องดูว่าเขาเคลียร์ผังได้ไหมแต่ว่ากระบวนการในการ
รายการที่ฟุตบอลจะไปลงแทนเขาเนี่ย สมมุติรายได้ ราย
การที่อยู่เนี่ยมันมีรายได้ดีอยู่แล้วแล้วคุณเอาฟุตบอลไปลง ครับ
มันก็ไม่คุ้ม เออมันคุ้มป่ะล่ะที่คุณจะเอารายได้ที่คุณเคยมี
อยู่แล้วเนี่ยเราเอาฟุตบอลไปลงแล้วรายได้มันน้อยกว่า มันก็
อยู่ไม่ยืดเหมือนตอนเซนต์ทำได้ไหมเซนต์ถอดรายการของตัวเอง
ออกแล้วเอาฟุตบอลไปลง แม ตช์แรกๆเนี่ยมันซึ่งต้นทุนมันก็เยอะนะ ฟุตบอล
พอไหว บุรีรัมย์ชนเมืองทองเออเรตติ้งพอได้พอหลังปั๊บชักเป็นทีม
แบบกลางตารางเจออะไรอย่างเงี้ยคือต้องยอมรับว่ามูลค่าทีมมัน
ไม่เท่ากันความสนใจแฟนบอลไม่เท่ากันก็ต้องมาดูว่า
การลงฟรีทีวีเนี่ยจะได้บิ๊กแมชจริงหรือเปล่าซึ่ง ตามตัว
เลขเขาบอกว่าอย่างน้อยต้องถ่ายให้ได้เนี่ยขั้นต่ำเลยคือ
ประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะไม่เกินไม่เกินสิบสองล้าน
เกือบเกือบหนึ่งในสามอะ ของทั้งหมด แต่คุณฟังเห็นไหมคุณฟังดูนะว่าใน
ฟรีทีวีตรงนี้ตัวเลขไม่เยอะนะ เจ็ดสิบกว่านัดได้ ไม่เยอะ
สิบกว่าล้าน วันนี้ธุรกิจทีวีมันมันไม่ได้เหมือนเดิมละ นะในใน โอ้ไม่เยอะไม่เยอะใช่
ฟุตบอลระดับนี้แต่เป็นทีมชาติเนี่ยยังไปได้ คนละอย่างอ่าไปได้
อันนั้นถ้าเกิดถ่ายเนี่ยเขาอยากดันไปให้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นัด
จาก สองร้อยสี่สิบ เกม ถ้าดันไปได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นัดเนี่ยตัวเลขจะดันไปถึงเกือบ
ล้านบาท มันก็จะมาช่วย เอามาถมเข้าตรงนี้ ก็เกินครึ่ง ใช่
ตรงกลางอีกแล้วมันก็จะแบ่งเงินกันได้โอเคขึ้น อ่าซึ่งเขามอง
การต่อไปมันอาจจะได้ได้โมเดลนี้ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
แต่ว่าเฮ้ยมันไปได้ในบ้านเราแต่สิ่งสำคัญคือมันกลายเป็นว่ามันไป
วัดใจคนซื้อแล้วไงคือ แฟนฟุตบอลไทย ใช่ คือเราต้องรอดูว่า
จะมีแฟนฟุตบอลไทยมาซื้อหรือเปล่า ถ้าไม่ค่อยซื้อตรงนี้
ไปดูช่องทางแบบผิดที่มันผิดอะนั่นคือจบนะ อันเนี้ยเรากำลังพูดถึง
ปลายเหตุ ถูกไหมครับแต่เมื่อกี้เราพูดต้นเหตุไปแล้ว ว่า อ่า ใช่อ่า
คุณคุยกันในวันศุกร์นี้คุณต้องหาหน่วยงานหรือใครก็ตามที่
มีความเชี่ยวชาญไม่ใช่เพียงแค่ให้ ทรู ไอ ดี หรือว่า เอ เอส Pay ถ้าเขาถ้าเขา
สัญญาณไปเนี่ยให้เขาบล็อกอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องหา
คนตรวจสอบ พวกนี้แล้ว ไล่ยิงยิงยิงทิ้งให้หมด เนี่ยสำคัญ ไม่แต่มันไม่เคยทำ
ได้เลยนะผมว่าเรื่องเนี้ยในไทยอะ มันถ้ามันทำมันทำได้ไหม อ่า มันมีแหละผมจะ บอกเอางี้ มันทำได้ อ่าผม
ให้คุณพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าตอนช่วงการเมืองใกล้เลือกตั้งอะคุณ
เห็นข่าวไหมที่เขาออก มาเสนอว่าไอ้พวกพนันออนไลน์ อะ อา ถูกจับ
พนันออนไลน์เนี่ยคุณมันมีชื่อของใครบ้าง มัน มีมัน มีชื่อของสีสีอะไรเออ ก็โอเคล่ะ
ครับ เอ่อเครื่องแบบอะไรนะครับนั่นแหละผมถึงบอกว่ามันยาก
การที่จะไปปิดพวกนี้แต่ว่าถ้ามันทำจริงจังเนี่ย ทำได้
ทำได้นะครับมันทำได้อ่าก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าอย่างน้อยคือ
อยู่ที่แฟนฟุตบอลอะ คือถ้าคิดจะช่วยฟุตบอลไทยซื้อก็คือซื้อเลย
ไม่ต้องไปสนปัจจัยพวกนั้นนะครับก็ลองดูถ้าเดือนละห้าร้อยถ้าเทียบกับ
พรีเมอร์ลีกพรีเมอร์ลีกเนี่ยรู้สึกว่าจะสองพันห้ามั้ง ใช่
มันมีแพ็คกงแพ็ค เกจอยู่ ต่อฤดูกาลอัน นี้ก็ห้าร้อยทั้งฤดูกาล ต่อ ฤดูกาลนะ อ่า โอ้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
แต่เหมือนรวมบอลถ้วย เอฟเอ กับลี แต่รวมบอลถ้วยครบใช่ไหม ดังนั้นทีมชาติก็ต้องเป็นแพ็กเกจแยกอีก
ใช่ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้คุยนะบอลถ้วยรวมครบอะสมมติมันมีทีม
สมมติรอบคัดเลือกรอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะถ่ายรอบหกสิบสี่หรือเปล่า
มันก็ต้อง รอคุยว่ามันบอลบอลถ้วยมันรวมรอบไหนอันนี้ก็ต้องต้องรอดูเออ
แล้วก็นี่เดี๋ยวต้องดูทีสองทีสามใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคุยกับทีสามก่อน
ครับ อืม น่าจะวีคหน้า แล้วค่อยคุยกับทีสอง จะเริ่มรู้สึกทีสามจะคุย
น่าจะเป็นวีคหน้าแล้วก็เนี่ยแหละไล่ ที สามทีสอง คือเหมือนเขาบอ กว่าให้ รอจบไทยลีกหนึ่งก่อน
แล้วเดี๋ยวจะคุยไทย ลีกสามเพราะว่าปกติไทยลีกสามมันถ่ายแต่รอบรอบเพลย์ออฟอืม
ใช่ ใช่ใช่ อ่า ไม่เป็นไรหรอกมัน ช้าเร็วก็ ไอ้รอบลึกๆนั่นแหละ ส่วนทีสองเนี่ย อะ
สบายบอลบอลเตะแล้วก็ประชุมได้ไม่ต้องรีบหรอก ครับ

มันเราก็ตอนแรกก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตอนนี้ก็กลายเป็นเข้าใจซะแล้วนะ
แต่จริงก็ไม่ได้อยากจะเข้าใจหรอกกับวิธีการนี้เพราะว่าสงสารสโมสรคือเขาเหนื่อย เออเขา เนี่ยทีสอง
เตรียมทีมกันมา ใช่ใช่ อืม
กับทุกทีมก็ยังคงเดินหน้าฝึกซ้อมต่อนะครับแล้วก็พยายาม สร้างมูลค่ากับทีมให้ได้มากที่สุดนั่นแหละนะครับ

เนี่ยบอกชอบครับมี Monday Night แจ่มแมว
วันจันทร์ แข่งขันวันจันทร์ ก็มิติใหม่เหมือนกันนะบอลไทยปกติ
ที่ผ่านมามันจะแข่งวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะไม่ได้มีจันทร์แต่เนี้ยคือขยายไปวันจันทร์ เขาน่าเจาะตลาดใหม่ๆได้แหละ ดี ผม
ผมชอบเรื่องเดียวที่เขาจะคุยกันในวันศุกร์ให้ชัดเจนคือเรื่องของการ จัดเวลา แล้วก็วันในการแข่งขัน
ตอนนี้โปรแกรมสัปดาห์แรกอะ จริงๆมันออกมารู้สึกจะเท่าไหร่นะห้านัดปะจำไม่ได้ห้านัด
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาวางแค่วันไว้ แต่ว่ายังไม่ได้วางเวลาในการแข่งขัน ครับ
แต่ว่าจริงมันคือมันคือสองเกมมาแหละไอ้เกมแรกไม่เป็นไรเขาอาจจะวาง เปลี่ยนใหม่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจก็คือเรื่องเวลาสำคัญเพราะว่าเขากระจายเตะสี่วันเพราะโปรแกรมเก่ามันไม่ใช่สี่วัน
แล้วก็ดูยอดวิว สมมุติทีมใหญ่ยอดวิวมันดีอยู่แล้วเนี่ยพอมันเจอกันเงี้ย
มันก็กลายเป็นคู่ที่ต้องถูกจัดในเวลาที่ดีอยู่แล้ว
ก็เวลามันมีมันมีห้าโมงครึ่งหกโมง หนึ่งทุ่มแล้วก็สองทุ่มสี่ เวลาตอนเนี้ยที่ที่ list กันมาเบื้องต้นนะ อืมใช่
ก็เหมือนฤดูกาลที่แล้วนะ อ่าเพราะห้าโมงครึ่งก็เป็นคู่แรก ของฤดูกาลที่แล้วเหมือนกัน ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวต้องดูถ้าเกิดว่าไปถ่ายฟรีทีวีบางช่องเขาขอห้าโมงเย็น ก็อาจต้อง ขยับ หน่อยอืม จะ ได้ไหม
เพราะมัน อาจติดรายการข่าวหรือละครนะบางทีถ้า บาง บางช่องนะ อ่า ใช่ ใช่ใช่
ถูกต้องนะครับก็เดี๋ยวรอหาทางออกตรงนี้แล้วกันเพราะว่าที่มันสำคัญที่สุดเนี่ย
มันก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้ได้เม็ดเงินมากที่สุดผมว่าตอนนี้บริษัทไทยลีกต้องยอม
แล้วก็สิบหกสโมสรจะต้องเป็นแม่งานสำคัญในการตัดสินใจเองแล้วเพราะว่าเขามีคณะทำงานแล้ว
แต่ว่าอาจจะขออีกสโมสรหนึ่งเพิ่มเข้าไปเพราะว่าอย่างที่เราบอก
ตอนตอนนี้มันมี มันเป็นเลขคู่อะ
เออมันมันเป็นแปดทีมเนี่ยสมมุติมันยกกันเสมอสี่สี่ยังไม่ได้ไง
มันก็ต้องมีสโมสรที่ก้าวไปแต่คราวนี้มันก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่า
อีกทีหนึ่งนะครับก็หวังว่าน่าจะเดินไปได้ด้วยดีแล้วกัน
ผมว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยกับโมเดลนี้แต่มันไม่มีจุดอื่นแล้วไงเพราะมันไม่มีคนซื้อ
แต่ผมว่าที่ดีที่สุดนะกลับไปจุดเดิมคือต้องทำอะไรก็ได้ให้มีคนซื้อครับ
ให้การันตีก่อนนะ ว่าเรา ได้เงิน ใช่ ซึ่งซึ่งมันต้องสร้างให้มีมูลค่า
มันมีมูลค่าจากการเสริมของของสโมสรที่ไม่ใหญ่

ถ้าเราตีซะว่านี่มันคือคอนเทนต์คุณภาพ
ทีมเขาสร้างอยู่แล้วว่า ทางไทยลีกแทบไม่ต้องไปช่วยเขาดูเลย อืม
อาจจะต้องช่วยเขาหน่อยในเรื่องของแบบเฮ้ยงบ
ประมาณในการโปรโมทการตลาดอื่นๆที่จะทำร่วมกันต้องทำร่วมกันน่ะ ใช่ไหมเพราะตอนนี้มันมันกลายว่าจากที่เขาเอาลิขสิทธิ์ให้คุณไปแบบฟรีๆคุณเอาไปขายแล้วทำกำไรแล้วก็แบ่งกลับเข้า สโมสรมันกลายตอนนี้คุณทำให้เขาไม่ได้ไง เออมันก็ต้องหาทางออก ที่ที่ดีกว่านี้ในโมเดลใหม่ที่อาจจะไปร่วมกัน อืม อืมไม่ได้แล้ว ครับ

ประเทศที่เจริญแล้วอะแบบนั่นฟุตบอลนะ

เราก็เคยถึงจุดนั้นมาแล้ว นะครับแต่ว่าตอนนี้พอมันไปจุดนั้นไม่ได้เนี่ย อ่า
เราก็ต้องกลับมาทบทวนว่าเราผิดพลาดตรงไหน
อันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับไม่ต้องไปโยนแบบว่ามันเป็นเกมการเมือง
ทำให้เกิดกับการชะงักตรงนี้ผมว่าโอเคมันมีเส้นตรงนั้นอยู่แล้ว
เราเชื่อโดยสนิทใจแต่ว่าการที่คุณบริหารจัดการตรงนี้
คุณจะเอาตรงนั้นไปอ้างแล้วให้เขาเห็นภาพว่าเฮ้ยมันเกิดเกิดเกมการเมืองมากันแกล้งกันเนี่ย
อ้าวแล้วคุณจัดการบริษัทของคุณที่มันเป็นบริษัทเอกชนเนี่ย
ทำยังไงล่ะให้มันอยู่ได้เหมือนบริษัทอื่นเขาที่เขาก็ทำกัน
เพราะเหมือนตอนโควิดหลายบริษัทล้มทำไมเขาถึงหาวิธีการในการกลับมาได้
ธุรกิจฟุตบอลก็เหมือนกันวันนี้มันกลายเป็นมากกว่าธุรกิจ
มันเป็นอุตสาหกรรมไปแล้วถ้ามันไม่มีหลีก
ที่มันเป็นหลีกที่เป็นหลีกอาชีพต่อยอดได้นักฟุตบอลก็เหมือนกับแรงงาน
มันก็ตกงานกันซึ่งตอนนี้มันก็มีหลายคนแล้วนะที่ฝากพี่โพสต์ข่าวหน่อย
ผมอยากจะหาทีมเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้
บางคนก็เลือกที่บอกว่าเออเดี๋ยวผมเตะเดินสายดีกว่า
เดินสายมันได้เงินแน่ชัวร์ใช่ไหมถึงแม้ว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้มีเกียรติประวัติในชีวิตอะไรเงี้ยในมุมมองว่า
อาจจะไปไม่ถึงทีมชาติแต่เขาก็จะคิดว่ามันก็เลี้ยงชีพได้มันจำเป็น
แต่จริงๆตรงเนี้ยผมว่าเดินสายก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ต้องเข้าไปให้ความสำคัญนะ เพราะเพราะมันคืออุตสาหกรรมเหมือนกันนะถ้าคุณมองว่ามันเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ต่อยอดเข้ามาในลีกได้ นะครับเพราะว่าตอนนี้ปิดฤดูกาลตั้งแต่ที่หมดสัญญาเลือกที่จะ เตะบอลเดินสายเพราะอะไรเฮ้ยคุยกับทีมแล้วว่าเดี๋ยวมีทีมรอเซ็นแล้ว เดี๋ยวผมไปเซ็ครับ คนดูเยอะนะใช่อืม เตะบอลเดินสาย อืม นสักเดือนกรกฎาก่อนที่จะเข้าฤดูกาลใหม่แล้วผมก็ไปเตะเดิน
ไทยไม่มีเตะอยู่แล้ว ถูกป่ะ เออมันเป็นของทีมชาติไงก็ต้องมาดูหาทางออกมัน ฟีฟ่าเดย์
เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำถึงขนาดที่
เอาการถ่ายทอดทำเสร็จสับแล้ว
เอาไปให้เขาถ่ายแบบ ฟรีแล้วมาหาเงินร่วมกัน อืม

มันเป็นอะไรที่มันเป็นวิกฤตสุด โปรแกรมโหต้องปรับเยอะพี่เจในเรื่องของบอลถ้วยสมมติมาอีกขยับยังไง
สี่วันเนี้ย มาโหผมว่า ใช่ และโปรแกรมเลกแรกเนี่ยยังมีปัญหาด้วย เพราะว่ากลางสัปดาห์คุณไม่ค่อยมีเลย
ซึ่งจริงคุณควรจะใส่กลางสัปดาห์ไปบ้างเพราะไม่ใช่ไปอัดกลางสัปดาห์ในช่วง อ่าเลขสอง อืม
กลางสัปดาห์เลขสองคุณมีปัญหาแน่นอนโปรแกรมทีมชาติการเตรียมทีมคุณก็ไม่ต่อ
นักกีฬาร่างกายก็กรอบไปเล่นทีมชาติก็ไม่เต็มร้อย
เดิมที่เราก็ยังพูดเรื่องเดิมซ้ำแบบนี้

แก้ได้ง่ายมากโดยฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยซ้ำไป

มันคงไม่มีหรอกปัญหาโควงโควิดอะไรแบบ
ตอนที่มันมีปัญหาที่เรา ไม่เคยเจอ แล้วอะ โอ้ตอนนี้เรารับมือ ได้หมดแล้ว
ในการวางให้มันชัดเจนจริงๆนะครับ เรื่องของโปรแกรมเนี่ย
วันศุกร์นี้เห็นว่าน่าจะน่าจะเริ่มเคาะแล้วแหละ
ลิขสิทธิ์ไทยลีกเนี่ย เขาเขาเข้าใจว่าเราเราซีเรียสกับการทำงาน เอาฮา เขาเอาฮาไง
เอาฮา เป็นแฟนรายการอ่าน้องนัทนะครับ รู้สึกแฟนแมนยูด้วย
คนนะ อ่าคุณข้าวคุณข้าววิรวิทย์นะครับ ครับ
อันนี้จากเมียนสแตนนะครับน่าจะสบายดีอยู่ช่วงนี้
สบายดี พี่ชายผมเอง รักพี่ข้าว สบายดีสบายดีนะครับ อืม
อ่าคุณทันทัศน์นี่ใครฮะอ๋อตัวตัวตัวตัว เล่นผมผมนี่ใคร ครับเนี่ย
แซวเล่น แซวเล่นนะครับ อ่า อ๋อ นึกว่ามีคนพูดอะไรมา
คุณตูนว่าเนี่ยแฮชแท็กเซฟไทยลีกเป็นไงบ้างครับ

อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนอะ สำหรับเซฟ ไทยลีกดูหดหู่แล้ว อืม ครับ
ใช้จริง อ่าคุณคุณสอนก็มาชมด้วย นะครับครับ
อ่าคุณเขาบอกว่าเนี่ยคุณสมจิตแต่ว่า พี่คนขวานี่นั่งนิ่งๆเลย
ดูดิเดี๋ยวแบ่งตังค์ไม่ขนาดนั้นไม่แบ่งไม่แบ่งแยก
แยกกันแยกกันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแบ่ง อ๋อแยก
ถ้าแบ่งผมไม่ให้มา เออเออมามาเพราะว่าเขาอยู่ในที่
ประชุมเมื่อวานนะครับก็ไปทำข่าวมาแล้วก็เลยเฮ้ยเอา ครับ
เมืองกับประสงค์อีกแล้วเอออะไรนะครับใช่ใช่เดี๋ยวว่า
ถูกฟ้องหรอก เนี่ยคุณอภิวัตบอกว่ากรกวี
ไม่เคารพประชาชนอะไรเขาเนี่ยกรกวี คุณกรวีเปล่า
ก็ใช่ไม่ผมก็เขาพิมพ์มาอย่างนี้ไงก็อ่านตามนั้นไปสิ เออ อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้บอกใคร เออ อย่าไป อ่านตรงมากเอออะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรใครไม่เคารพใครก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของท่านไปแล้วกันครับแต่เราเองเนี่ย
ก็อยากให้ฟุตบอลไทยมันเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะลุ้นกันว่าวันศุกร์นี้ทิศทางมันจะ
จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมทุกเรื่องนะ เรื่องที่ยังไม่ ได้พูดอีกบ่าย โมงตรง
ใช่เพราะมันมีเรื่องระเบียบการแข่งขันด้วยเดี๋ยวจะปรับอ่า
ให้เสื้อข้างหลังไม่ต้องมาใช้ชื่อจริง ก็ได้ ใช้ชื่อใช้ชื่อเล่นก็ได้อืม
เช่นแต่สมัยก่อน มีรีซอร์ทีเทพวิโนไทยเขาใช้ข้างหลังว่า
รีซอร์ เขาไม่ใช้ธีรเทพอย่างปั๊บเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนก็
ได้ ปั๊บแบบเออปั๊บปั๊บรักนุ่นอะไรเงี้ยได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ไม่ใช่เอา เอาไม่ไม่ ไม่ใช่ก็ใส่ เป็น โอ้โห อันนี้คือนี่คือ แบบ ชงหวานเจี๊ยบเลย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

คุณสมจิตว่าคิดถึงครับว่าเริ่มแบตเทิลแล้วครับ

ก็น่าจะ เอฟ ซี นะคิดว่าหวังว่าแล้วกันหวังว่านะครับ

เพราะว่าเรื่องของกระบวนการในการถ่ายทอดเนี่ย
มันเป็นการผลิตของบริษัทไทยลีก

ฉะนั้นถ้าส่งสัญญาณไปให้ตามแพลตฟอร์มต่างเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเขาจะให้ทีมภาคอื่นในภาคเองเนี่ย

เพราะมันคืออยู่ในค่าจากการแข่งขัน
ซึ่งตอนนี้มันจบในลูปของไทยลีกหนึ่งเนี่ยรอ
ค่านักพากย์อย่างเงี้ยพี่เจถ้าเขาจ่ายเองมันเท่าไหร่อะอย่างเงี้ย
สมมติ เขาเขาจะ ไปเอาคน พากย์เอง มัน ก็จริงๆมันก็คงจะ มันก็คงจะเป็นเรทมาตรฐานแหละ

ใช่มันก็หลักล้านรวมกันเฉลี่ยกันเท่าไหร่ก็ว่ากันไปใช่ไหมล่ะ
เออก็แล้วแต่แต่ละที่เขาจะจ่ายให้เราก็ไม่รู้ว่ามันเรทมันเท่าไหร่ยังไง
นะครับอ้าวเดี๋ยวศุกร์นี้เราคงได้ได้คุยกัน ได้คุย

บ่าย โมงที่สมาคมติดตาม กันนะครับ นะครับ อืม ใช่ใช่นะครับ
ก็เดี๋ยวมันจะชัดเจนในหลายๆเรื่องหลังจากนั้นเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของคณะทำงานแล้ว ครับ
ว่ามันจะเจรจาได้สักกี่ช่องแล้วมันจะมีโอกาสค่อยเพิ่มเข้ามา
แล้วก็คุยเสร็จปุ๊บก็ค่อยมาทีละช่องอะไรอย่างนี้
แล้วก็กระจายถ่ายให้เยอะขึ้นแหละถ้ามันเยอะขึ้นได้
ผมเน้นเลยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยพอคุณไม่เอาคู่ใหญ่ลงอะ

คนดูก็เต็มสนามแล้วบอลไทยไม่มีคนดู

แล้วก็เล่นเอาตรงนะเล่นบางคู่ก็ต้องยอมรับว่า
เขาเล่นตามแท็กติกแต่มันไม่สนุก
เพื่อให้คนรู้สึกว่าอ๋อมันมีนักเตะทีมชาติเว้ย
มันน่าดูแล้วมันจะได้กระตุ้นความสนใจของคน
ที่จะต่อยอดมาซื้อแพ็คเกจรายเดือนหรือว่ารายปี

เวลาตรงนี้อาจจะยืดเยื้อในบางมุมบ้าง
แต่ว่าถ้าฟังตามทั้งหมดเนี่ยคุณจะเข้าใจ

แล้วกระบวนการหลังจากนี้เนี่ยมันจะจบแบบไหน
ก็ลุ้นนะครับให้มันจบสวย
แล้วก็ขอให้เราได้โมเดลธุรกิจที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนที่อื่นเขา
ให้ช่วยติดตามแล้วก็ช่วยอุดหนุนบอลไทยด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ